วันนี้เป็นวันสงกราน

ก็เห็นช่วงนี้คนฮิตแบบช่วงเทศกาลสงกราน

แล้วคุณผู้ชมเห็นพลอยแต่งตัวเป็นอีกกี้แบบนี้ก่อน

พาคุณผู้ชมไปเข้าวัดทำบุญกันดีกว่า

ก็ต้องเข้าวัดสิคะคุณผู้ชมค่ะ

ไปกับนักร้องลูกทุ่งสาวน้องแป้งร่ำศิวนารี
คุณผู้ชมค่ะน้องเนี่ยมีความเชื่อความศรัทธา
กับวัดใหญ่ชัยมงคลจังหวัดพระนครศรีอยุธยามาก
จะเป็นยังไงตามพลอยไปดูกันเลยค่ะ

จ้าน้องแป้ง น้องแป้งตอนนี้น้องแป้งอยู่ตรงไหนแล้ววะพี่มาถึงวัดใหญ่ชัยมงคลแล้วนะจ๊ะ

คุณผู้ชมค่ะตอนนี้นะคะพลอยก็อยู่กับน้องแป้งร่ำแห่งค่ายแกรมมี่โกลด์แล้ว
เป็นยังไงเดี๋ยวบอกว่าวันนี้จะพาพี่เนี่ยไปไหว้สมเด็จพระนเรศวร

ใช่ ก็มี story มากมาย เดี๋ยวเราไปไหว้สมเด็จพระนเรศวรกันค่

โอเค คุณผู้ชมคะเห็นว่าวันนี้น้องแป้งร่ำจะมาถวายเสียง

พระนเรศวรมหาราชด้วยใช่ไหมคะ
เป็นยังไงบ้างจริงแล้วเรามีความเชื่อความศรัทธายังไงต่อองค์ท่านบ้างค่ะ
ก็แป้งน้ำก็ค่อนข้างแบบว่าเชื่อแล้วก็ศรัทธาท่านมากนะคะ
เพราะว่าหนูจำได้ตอนนั้นหนูยังไม่ได้เป็นศิลปินมาก่อนเลย
แล้วตอนนั้นหนูกำลังแบบประกวดงานงานหนึ่งเป็นงานดอนเจดีย์ซึ่งก็เกี่ยวกับสมเด็จพระนเรศวรมหาราชเหมือนกัน
แล้วทีนี้หนูก็เลยได้มีโอกาสมาขอพรท่านแล้วทีนี้ทำไปทำมาเนี่ยเหมือนหนูมาขอพรว่าขอให้หนูแบบสำเร็จแล้วก็มีความประสบความสำเร็จในเรื่องของการเส้นทางของการเป็นศิลปิน

ใช่แล้วหนู ก็ไม่ได้ ใช่ค่ะหนูก็ไม่ได้คาดคิดว่ามันจะมาถึงจุดที่เราแบบเกินความฝันของเราจริงเหรอ อ่า
อยากมีมนต์คาถาให้เธอสบตาเรารักแต่ฉัน ใส่ใจดูแลกันและไม่มีวันคิดไปมีใคร
พระนอนตรงจุดนี้เขามีความเชื่อกันนะคะว่าหากเรานำเหรียญติดไว้ที่พระบาทของพระพุทธไสยญาติหรือพระนอนได้
พรที่เราขอก็จะสำเร็จสมใจหวัง แน่นอนค่ะ พลอยกับน้องแป้งร่ำก็พยายามติดจนสำเร็จ
คือจริงๆแล้วเนี่ยควรจะติดบนพื้นผิวเรียบ แต่ทำไม่ได้ก็เลยเกิดการหามุมที่พอจะติดเหรียญได้อย่างที่เห็นนี่แหละค่ะ
พลอยขับรถมาถึงวัดใหญ่ชัยมงคลทั้งทีไม่มีพลาดเอาตัวเลขจากที่นี่มาฝากคุณผู้ชมด้วยค่ะ
ว่าแล้วก็พาน้องแป้งร่ำไปเสี่ยงเซียมซีสักหน่อยและเลขที่ได้ก็คือคือเลขอะไรไปดูจ้ะ

มาเจอน้องแป้งล่ำมาขอเลขมาเสี่ยงเซียมซี
และวันนี้เดี๋ยวให้น้องแป้งล่ำบอกผลงาน
ฝากผลงานให้คุณผู้ชมที่ติดตามชมหน่อยค่ะ
ค่ะแป้งร่ำก็ขอฝากผลงานเพลงนะคะ
คาถาทาสแมวนะคะ เป็นซิงเกิลล่าสุดนะคะ
ส่วนใครที่จะอยากจะติดตามผลงานแป้งร่ำนะคะ

อ้อนขนาดนี้อ้อนเหมือนลูกแมวเลย ขอบคุณน้องแป้งมากมากๆ ส่งต่อให้สตูเลยค่ะ เดี๋ยวพลอยขอเวลาไปกินน้ำก่อนนะคะ ขอบคุณพี่พลอยค่ะ

สิ่งรู้จริงทุกเรื่องบันเทิง อย่าลืมกดติดตาม
กดไลค์กดแชร์จะได้ไม่พลาดทุกเรื่องบันเทิงทั่วฟ้าเมืองไทย หรือจะติดตามผ่านทุกช่องทางออนไลน์และ
ชมสดได้ทางไทยรัฐทีวีช่อง สามสิบสอง ค่ะ รู้จริงทุกเรื่องบันเทิง บันเทิง